ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐเสาร์อาทิตย์กันต่อนะคะ ดูเรื่องของสลากกินแบ่งรัฐบาลบ้างนะ
ก็มีแม่ค้าขายลอตเตอรี่ที่จังหวัดเลยเนี่ยไปแจ้งความจับสาววัยยี่สิบสี่ปี
บอกว่ามีการมาหลอกขายโคต้าซื้อสลากทำให้เธอเนี่ยสูญเงินไปถึงกว่า ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ
ตอนนี้ตำรวจออกหมายจับสาวแสบรายนี้แล้วเนื่องจากก่อนหน้านี้ก็มีคนมาแจ้งความดำเนินคดีแบบนี้เลย
ลักษณะเดียวกันเลยนะคะ มูลค่าความเสียหายรวมก็น่าจะอยู่ที่กว่า สามสิบ ล้านบาทเลยแหละจากหลายๆราย
ชาวบ้านบ้านสารตมอำเภอภูเรือจังหวัดเลยกว่า ยี่สิบ คน ซึ่งเป็นพ่อค้าแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะคะ
เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนสภ.ภูเรือเพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวสิรีธรอ่อนเวียงอายุ ยี่สิบสี่ ปี
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ตำบลสานตมนี่แหละ โดยถูกหลอกขายโควต้าลอตเตอรี่แต่กลับไม่ได้รับสลากตามที่ได้จ่ายเงินไป
สูญเงินรวมๆกันแล้วกว่า ยี่สิบ ล้านบาทนะคะทำให้ผู้เสียหายได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก
บางคนเนี่ยถึงกับเป็นลมเลยเพราะไม่มีเงินเหลือติดตัวแล้ว นางสาวมนยรัตน์ศรีบุรินทร์อายุ สามสิบสอง ปีบอกว่านางสาวสิริธรก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
มาบอกว่ามีบัตรโควต้าซื้อสลากก็เลยโอนเงินให้งวดแรกเนี่ยโอนให้ได้มาจริงค่ะก็เลยลงทุนต่ออีกก็ยังได้ตามปกติอันนี้คือตัว
ของผู้ต้องหานะจนมาถึงครั้งที่ห้าคืองวดเมื่อหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ลงทุนไปกว่าหกแสนบาทปรากฏว่าผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย
หายตัวไปนะคะและยังพบอีกว่ามีคนในหมู่บ้านอาชีพ
ขายลอตเตอรี่กว่ายี่สิบคนถูกหลอกเหมือนกันเลย
ศูนย์เงินเงินเนี่ยนะคะรวมกันไปแล้วกว่า ยี่สิบ ล้านบาทเลยค่ะ
ฟังเสียงของหนึ่งในผู้เสียหายค่ะ
คือเขาจะบอกว่าเขาเนี่ยมีบัตรกดซื้อกดจองลอตเตอรี่นะว่าเออจะมีบัตรบัตรว่างพี่จะเอาไหมถ้าพี่จะเอาก็โอนตังมาให้หนูเดี๋ยวหนูจะเอาไปกระจายใส่บัตรอื่นๆที่มีค่ะ ไม่ค่ะเป็นบัตรกดซื้อกดจองลอตเตอรี่ค่ะ เป็นบัตรอะไรเป็นโควต้า แล้วยังไงต่อครับ แล้วทีนี้พอเรา
ตกลงนะว่าพี่เอาเขาก็บอกว่างวดนี้ว่างสองบัตรนะเราก็ตกลงว่าพี่เอาพอเอางวดต่อไปแต่งวดนั้นก็ยังได้หวยมาอยู่ค่ะพองวดต่อไปก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะจากงวดงวดที่แล้วสองบาท
วันนี้ก็มาสามบาทสี่บาทอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไปทั้งหมดสี่งวดถึงมาโดนโกง สำหรับหนูก็คือโดน ได้มาสี่งวดงวดที่ห้าโดน
โกงค่ะเขาจะบอกว่า นั่นก็เป็นเสียงของหนึ่งในผู้เสียหาย
หลังจากสอบปากคำผู้เสียหายแล้วเนี่ย
เร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อไปขอศาลอนุมัติหมายจับนะคะ
และก่อนหน้านี้มีชาวบ้านมาแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวสิริธร
ในคดีที่ชาวบ้านมาแจ้งเนี่ย
เรื่องของการหลอกให้ซื้อสลากเช่นกัน และได้ขออนุมัติศาลจังหวัดเลยออกหมายจับนางสาว
สิริธรเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาแล้วค่ะ ทั้งนี้นะคะ
ก็ยังมีแม่ค้าพ่อค้าสลากที่อำเภอวังสะพุงที่ถูกหลอกสูญเงินไปอีกร่วมสิบล้านบาท
และที่จังหวัดลำปางก็สูญเงินไปอีกกว่าสิบล้านบาทเหมือนกันนะคะจากผู้ต้องหารายเดียวกัน
เพราะฉะนั้นรวมก็มีคนที่ต้องสูญเงินไปเนี่ยมากกว่า สามสิบ ล้านบาทแล้วค่ะ